ก็อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะเป็ดแกไปร่วมพิธี

เจิมน้ำว่านคุณผู้ชมเป็นพิธีใหญ่เลยค่ะ
ซึ่งได้พูดคุยอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะเห็นไหมช่วงนี้แกสีหน้าสีตาดีไหม

คือเดินสายทำบุญอย่างมีความสุขในวัยสวหกสิบแปดปีค่ะ

ว่าตั้งแต่มีสาการโควิดเนี่ยทำให้ปลงชีวิตไปเยอะเลย
เพราะที่ผ่านมาเห็นการสูญเสียของคนใกล้ชิดมากมายค่ะ
เป็ดเลยตั้งหน้าตั้งตาทำบุญหนุนใจค่ะจะได้ไม่เศร้าค่ะ

ที่ตระเวนคอยชักชวนไปทำมงทำบุญตามสถานที่ต่าง
นี่บ้านของอาเป็ดนะคะที่พี่อ้อมอกอ้อมใจเคยไปเนี่ย
เธอเครื่องรางของขังเต็มไปหมดเลยนะคะ

เป็ดก็ได้ขึ้นเหนือไปกราบครูบาอริยชาตินะคะ

ว่างก็ขับรถไปไหว้พระขอพรตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างค่ะ
ธุรกิจน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเปิดมาปีเดียวก็ปังค่ะ
เรียกว่าการทำบุญช่วยชุบชีวิตของอาเป็ดได้จริง
ไปฟังเสียงอาเป็ดเชิญยิ้มหน่อยค่ะ

แต่เราทำแล้วเราคิดว่าเราดีดีดีดี
แล้วทำไมเราไม่คิดจะทำเรื่องดีวะ

จริงนะก็ผู้ใหญ่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะแล้ว

ทำบุญอย่างเงี้ยแล้วมีความสุขนะคะ แล้วระหว่างที่

ดิฉันก็เหลือไปเห็นรถคันหนึ่ง
เป็นรถของอาเป็ดค่ะทะเบียนสวยมากนะคะ
นั่นเลยค่ะเจ็ดกไก่ททแปด
ดหนึ่ง ค่ะคุณผู้ชมจำได้คะ แปดหนึ่ง เป็นเลขประจำของอาเป็ดนะ
เพราะว่ามันตรงกับทะเบียนรถตรงกับทะเบียนบ้านเลย
บ้านหลังใหญ่ของอาเป็ดนะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งจริงเนี่ยค่ะตอนนั้นเราเคยไปทำสกรูปเนี่ยแปดหนึ่งค่ะ
ซึ่งจริงรถที่อาเป็ดขับจริงคือ
แปดสาม แปดหนึ่ง แปดสาม อะไรประมาณเนี้ย แปดหนึ่งก็เป็นรถของลูกบ้าง

งวดที่แล้วมันออกอะไรนะแปดศูนย์ใช่ไหมงวดนี้อาจจะขยิบมา
ใช่โดยที่ผ่านมาเนี่ยอาเป็ดก็ลองเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่อยู่เหมือนกันค่ะ

ทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเปิดมาไทยรัฐทีวี ไม่เหงาไง มันได้มาลุ้นคุณผู้ชมจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือ เออ ไอเดียเยอะเลยแหละ
เปล่าเอาเราไปฟังเสียงอาเป็ดกันหน่อยค่ะ แล้วเหลือบเห็นทะเบียนรถก็คือแปดหนึ่งก็เลขของคุณอาคือแปดหนึ่งตลอดไป
กับแปดสามนี่ของภรรยาแปดหนึ่งของลูกสาวแปดหนึ่ง
บ้านบ้านเลขที่แปดหนึ่งแต่ของอานี่
แปดสาม แปดสามแปดสาม ค่ะ เฮงเฮงถูกลอตเตอรี่บ้างไหมคะ

ได้ลุ้นบ้างได้อะไรบ้าง
โดนแดกอีกแล้วโดนแดกอีกแล้ว นึกออกว่า
คือคุยกันแบบว่าออกรถออกชาติเนี่ยแหละค่ะ
แต่คุณผู้ชมระหว่างสัมภาษณ์อยู่นั้น
ทะเบียนรถที่อาเป็ดยืนอยู่ข้างหน้า

อันนี้ของอาเป็ดอีกคันที่แกยืนเมื่อสักครู่น่ะ

คุณผู้ชมค่ะของแบบนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันก็แล้วกันคุณผู้ชม
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ